แล้วก็มาถึงวินาทีที่สำคัญวินาทีที่ทุกคนรอคอยนะครับวินาทีที่จะตัดสินโชคชะตาของครอบครัวลุงแกะจากจังหวัดสุพรรณบุรีจะสามารถพิชิตโจทย์คำถามสี่ข้อคว้าเงินทุนไปต่อลมหายใจสูงสุดหนึ่งล้านบาทได้หรือไม่ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับห้า
บาท ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่น
บาท ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

มั่นใจมาก

ขอให้มีข่าวดีกลับไปบ้านนะครับคุณผู้ชม
มาร่วมกันเป็นกำลังใจให้ครอบครัวลุงแกะนะครับ
ผมจะเริ่มเฉลยข้อแรกจากเรื่องของใช้ใกล้ตัวครับ
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
ในรูปนี้มีรูปลุงแกะอยู่ ทั้งหมดกี่รูป
ขอตอบตัวเลือกที่สองค่ะหกลูก
แกะเลือกตอบตัวเลือกที่สองหกรูป

ถูก
ถูก
ถูก
ถูก

มีสีเขียวสีชมพูสีตอง

แล้วลุงรู้ไหมว่าทำไมเขาช่างสังเกตลุงจังเลย

หมั่นไส้ตัวโจ๊กลิเกจริง
เพราะฉะนั้นทำไปได้แล้วหนึ่งข้อนะครับ
รับทุนต่อชีวิต ห้าพัน บาท

ผมอยากจะเห็นรอยยิ้ม

แล้วก็หวังใจว่าเช่นนั้นนะครับคุณผู้ชม

ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปจากเรื่อง

คำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
พระสี่กรจากเนื้อเพลงลำแม่บทเล็ก

จาก ห้าพัน บาทพุ่งขึ้นไป หนึ่งหมื่น บาทนะครับ
ถูกครับ

พระพรมจะมีสี่สี่หน้า
พระนารายมีสี่กรนะครับ

ท่านก็จะมีกายสีขาว

ลิเกได้ให้หนูแล้วในตอนนี้ นะคะ
ได้ไปอีกหนึ่งข้อนะครับคุณผู้ชม
ข้อผ่านไปแล้วได้รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาท
พ่อผ่านไปแล้วครึ่งทางแรก

รางวัลจะดีดตัวขึ้นไปถึงหนึ่งแสนบาทและหนึ่งล้านบาท
ถ้าไม่พลาดเลยแม้แต่ข้อเดียวนะครับ
มาร่วมรุ้นกันต่อกับครอบครัวของลุงแกะนะครับ

จากเรื่องพระบรมราชานุสรดอนเจดีครับ
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
จากป้ายสมเด็จพระนเรสวนมหาราช
เสด็จพระราชสมภพในปีพศใด

ลุงแกะเลือกตอบตัวเลือกที่สองพศสองพันเก้าสิบหกซึ่งเป็นคำตอบที่
หนึ่งแสนหนึ่งแสนหนึ่งแสนหนึ่งแสน
แสนหนึ่งแสนหนึ่งแสนหนึ่งแสนหนึ่งแสนหนึ่งแสนหนึ่งแสนหนึ่งแสนหนึ่งแสนหนึ่งแสนหนึ่งแสนหนึ่ง
สมเด็จพระนเรศวรมหาราชเสด็จพระราชสมภพหรือเกิดนั่นเองนะฮะวันเกิดของพระองค์ท่าน คือปีพศ สองพัน เก้าสิบแปดครับ

นะครับเพิ่งพลาดไปข้อเดียว

แต่ยังมีโอกาสได้ลุ้นเงินแสน

นั่นก็คือเรื่องพวงมาลัยครับ

สิบห้าพวงภายในเวลาสามนาที
ยี่สิบห้า

ต้องอยู่ภายในสามนาทีนะครับ

ภารกิจนี้ไม่สำเร็จนะครับ

หรือไม่ได้ครับ

ดุไหม มีมีตาขวางใส่กันบ้างเหมือนกัน บางทีโมโหโมโหขึ้นมามองตาขวาง
ส่วนใหญ่ใครตาขวางใส่ใคร ป้าแกะ แล้วพอป้าแกะตาขวางใส่ลุงแกะ
แก่ทำไง เราก็เดินหนีไปก่อน
เราก็แอบไปบ่นอยู่ข้างนอกว่าทำไมเป็นอย่างนั้นไม่เป็นอย่างนั้น
ไปเก่งอยู่นอกบ้าน ไปเก่งอยู่นอกบ้านในบ้านเก่งไม่ได้ ไม่ได้ครับ
ในข้อนี้ก็คือเลื่อยไม้ให้ได้จำนวนยี่สิบสี่ท่อน ท่อนละสามสิบเซนติเมตร
ภายในเวลาสามนาทีครับ
ภาพใดคือภาพกล่องหลังจักรยานของน้องอ๊อฟที่ถูกต้อง ตัวเลือกที่สองภาพที่สองค่ะ